ฉันคือสิริมงคล
ปกติดวงคนเราเปลี่ยนช่วงไหนบ้างคะ

ดวงของสิริจะเปลี่ยนไหมคะหมอไก่

แต่ว่าจะเฮงไหมเนี่ยอันนี้อีกเรื่องนึงนะ
อาวหลิอยากเฮงด้วยนี่คะ
ถ้าอยากเฮงก็ต้องมาเช็คดวงกับหมอไก่สิจ๊ะ
ปีนักศัตริย์ที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
บอกได้เลยนะคะว่าเห็งหนักมาก
รอฟังแล้วค่ะหมอไก่
ได้แหมทำมาเป็นรีบเชียวนะสิริ
สำหรับปีนักษัตรแรกนะคะที่ดวงดี
นั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะเส็งค่ะ

ถ้าสมมติว่าจะให้พูดถึงช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย
บอกได้เลยนะคะว่าชีวิตเหมือนกับละครหลังข่าวเลยค่ะ
ดราม่าน้ำตาเล็ดนะคะ กระดาษทิชชู่สองแผ่นเนี่ย
ซับน้ำตากันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคนที่เกิดในปีมะเสงเนี่ย
จะหวังอะไรก็ไม่ค่อยสมหวังนะคะ

แต่พอหลังตุดจีนโอ้โหชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ
ชีวิตของคนที่เกิดในปีมะเสงเหมือนปลาที่ได้น้ำอะนะคะ
คือการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ

คนที่เกิดในปีมะเสงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้มากขึ้นนะ
ต่อมานะคะก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดีครบถ้วนเลยนะคะ
อย่างในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ
ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ
นอกจากดวงชะตาดีแล้วนะคะก็ยังมาจากพื้นฐานดวงชะตาอีกด้วยนะคะ
เพราะว่าคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะพื้นฐานเนี่ยเป็นคนขยันนะคะ
เอาการเอางานมีความมุมานะมากกว่าคนปกตินะคะ
เรียกได้ว่าเป็นปีนักศัตริย์ที่อึดถึกทนมากนะคะ
ก็เลยเป็นส่วนที่ช่วยทำให้คนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยประสบความสำเร็จได้
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าคนที่เกิดในปีมะเมียค่ะนอกจากงานดีแล้วเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยใช่ไหมคะ
คือคนที่เกิดในปีมะเมียค่ะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ
หลังตรุษจีนนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้มากนะคะ
ถ้าวางแผนในเรื่องของการเงินดีๆอันเนี้ยมีโอกาสที่ฐานะเนี่ยจะขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ โชคลาภไม่มี แต่มีงานมีเงิน เป็นหลียิ้มแก้มไปแล้วค่ะหมอไก่
ปีนักษัตริย์สุดท้ายนะคะก็คือคนที่เกิดในปีกุลค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในปีกุลนะคะเรียกได้ว่าเป็นปีแบบเสือซุ่มเงียบเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าเวลาที่ดูจากภายนอกแล้วเนี่ยคนที่เกิดปีกุลเนี่ยดูเงียบมากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะดูทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโชคดีเนี่ยกำลังจะคืบคลานนะคะกำลังจะเข้ามาในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีกุลแล้วนะคะ
ไม่ว่าคนที่เกิดในปีกุลค่ะจะทำกิจการงานใดไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานประจำนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าเลยค่ะ